เอาล่ะข่าวนี้นะครับจับได้แล้วชายโรคจิตนะครับที่ยืนช่วยตัวเองอยู่กลางชุมชนคือตอนที่ช่วยตัวเองอยู่ในข่าวด้วยนะฮะคือไปกวักมือเรียกเด็กผู้หญิงอายุแค่หกขวบเองนะครับมากระทำอนาจารด้วยเบื้องต้นเขารับสารภาพทุกข้อกล่าวหาครับ
วันเกิดเหตุหลานสาววิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนในชุมชนนั่นแหละ
มีชายต้องสงสัยซึ่งไม่ใช่ชาวบ้านในระแวกนี้
สวมเสื้อโปโลแขนสั้นสีชมพูลายขวางสลับสีขาว
แฝงตัวเข้ามายืนสำเร็จความไข้อยู่ที่ข้างบ้านหลังหนึ่ง
เมื่อคนร้ายเห็นหลานนะครับเห็นหลานของเธอเนี่ยก็กวักมือเรียกให้หลานเข้าไปแล้วก็ให้สัมผัสที่อวัยวะ
กดศีรษะของหลานนะครับด้วยความตกใจนะครับหลานก็วิ่งหนีออกมาส่วนคนร้ายเนี่ยไม่ทราบว่าหนีไปทางไหนกระทั่งวันนี้เนี่ยนะฮะวันที่ไปแจ้งความเนี่ย
มีคนมาบอกว่าเห็นคลิปกล้องวงจรปิดที่เจ้าของบ้านในระแวกนั้น
เอามาโพสต์เฟสเตือนภัยเธอจึงรีบนำหลานมาแจ้งความ
ให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีครับ
เขาก็กวักมือเรียกธรรมดา น้องน้องก็คงก็คิดว่าเขาเอาขนมเอาอะไรเรียกไปเอาอะไรหรือเปล่า เขาก็เดินเข้ามาหาตอนแรกคิดว่าเด็กมันพูดเล่นกัน ว่าเออแค่แบบเข้ามาไอ้นี่เฉยๆไม่ได้ ไม่ได้แบบให้ไอ้นี่ขนาดนี้น้องก็
ผู้ต้องสงสัยโดยเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวชายคนดังกล่าว
ได้ที่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลราชบุรณะ
ทั้งนี้มีรายงานว่าหลังจากหลังจากเจ้าหน้าที่สอบสวนชายคนดังกล่าว
ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่จึงคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมครับ